โจรผัวเมียเวียรกรรมไม่ธรรมดานะคะ
จุดเริ่มต้นก่อนเลยไปก่อเหตุขโมยยางแผ่นแผ่นยางยางพารานะคะ
ในพื้นที่จังหวัดสุราชธานี
ซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของตำรวจภูทรภาค
อันนี้จุดเริ่มต้นก่อนเลย
นี่นะคะมากันแบบนี้ค่ะดูพฤติกรรมเขานะคะ
ฝ่ายผัวเนี่ยชื่อว่านายปฏิการทองหนองสวนอายุยี่สิบสองปี
ส่วนฝ่ายเมียชื่อว่านางสาวกันนิการิ้วทองชุ่มอายุสามสิบหกปี
นี่ขโมยแล้วเห็นไหมแผ่นยางพาราแบบนี้ค่ะ ครับ

อันนี้จุดเริ่มต้นวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
คุณผู้ชมได้ยางพาราไปหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าแผ่นน้ำหนักหนึ่งร้อยหกสิบกิโลกรัมนะคะ
ซึ่งยางพาราเหล่านี้เป็นของชาวบ้านในอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราธานี
หลังจากนั้นสองผัวเมียก็บรรทุกยางพาราหลบหนีไปค่ะ
แล้วไปถูกตำรวจสพชายาของสุราธานีเนี่ยจับกุมไว้ได้
ลำดับต่อนะคะจากนั้นวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ช่วงเที่ยงคืนกว่าระหว่างที่สองผัวเมียเนี่ยนี่อยู่ในห้องขังของสภ.ท่าช้าง
คุณผู้ชมดูนะวิรกรรมแสบมากฝ่ายหญิงก่อนเลย
นางสาวกันนิกาฝ่ายเมียค่ะใช้คลิปหนีบกระดาษสะดอกแม่กุญแจสำเร็จ
แล้วไปปลุกสามีซึ่งกำลังนอนหลับอยู่ในห้องขังติดกัน
ให้สามีเนี่ยสะดอกกุญแจออกมาตามไปนะฮะ
แล้วทั้งคู่ก็ไปขโมยรถจักรยานยนต์ของกลางขี่หลบหนีไป
ช่วงตีสามของวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แล้วทำไมออกไปได้อย่างง่ายดายจัง มันง่ายมาก แล้วทำแบบนี้ไม่ธรรมดานะ
ธรรมดานะผู้หญิงสะดอกกุญแจห้องขังได้พี่เบิร์ต
เป็นปุ้ยปุ้ยทำไม่ได้นะ แล้วตำรวจไปไหนฮะช่วงนี้
นั่นสิคือคำถาม ต่อนะคะจากนั้นทั้งสองคนค่ะ เออ
ก็ก่อเหตุขโมยต่อเนื่องไปขโมยรถจักรยาน
จังหวัดประจวบคิริคันแล้วก็หลบหนีต่อ
แต่คราวนี้กรรมติดจรวด กรรมหลุดจากจรวดไปเกาะมอเตอร์ไซค์
ที่พี่เบิร์ตบอกนะคะปรากฏว่าหลบหนีค่ะระหว่างหลบหนีไป
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปประสบอุบัติเหตุที่อำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมา
เอ้าทำไมจากสุราชไปนครราชศรีมาข้ามภาคแบบนั้นน่ะ
ปลายทางอยากไปไหนรู้ไหมไปที่ไปที่ไหนรู้ไหมคำชโนธอุดรธานี
จะไปกลับไหว้ปู่ศรีสุโธขออย่าให้โดนจับ
โอ้โหแหมท่านคงจะให้พรหรอกนะ
ปู่ไม่ให้ค่ะปู่ไม่ให้ค่ะเพราะไปประสบอุบัติเหตุนะคะ
ก็เลยทำให้ภรรยาขาหักกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมานะคะ
แล้วก็ตอนนั้นกู้ภัยเองก็ยังไม่รู้นะว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นคนร้ายที่หลบหนีมาจากจังหวัดสุราชธานีนะคะ
จากนั้นกลางดึกคืนเดียวกันมีกล้องวงจรปิดนะฮะฝ่ายสามีก็ไปขโมยนี่ไงนะฮะ
พาภรรยาหลบหนีค่ะ ยังไม่หมดนะวีรกรรมแสบมาก อืม
ถามว่าเอ้าทำไมต้องย้อนกลับไปขนาดนั้นอะเพราะใต้เบาะของมอเตอร์ไซคันที่ขโมยมาจากประจวบน่ะ
มีพระเครื่องอยู่จำนวนมาก อยากได้คืน แล้วรถคันนั้นจอดอยู่ในท้องที่สภคง
จอดในโรงพักอะยังอุตส่าห์กลับไปเอาค่ะต่อมาตำรวจชุดสืบสวนภูธรจังหวัดนครราชสีมานะคะ
ก็ไปแกะรอยติดตามจนทราบว่าทั้งคู่ไปหาเพื่อนที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น
เพื่อนคนนั้นก็คือนายเทวันคำขำอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นคนที่เคยรู้จักกันในเรือนจำ
ทั้งสามก็เลยพากันหลบหนีช่วงหลบหนีก็ตระเวนขโมยทรัพย์สินไปเรื่อย
ยังไม่หยุด ยังไม่หยุดยังไม่สำนึกแต่อยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนะฮะ
สุดท้ายตำรวจตามไปจับได้ที่รีสอร์ทในตำบลวัดหลวงอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย
หนีข้ามจังหวัดข้ามภาคกันเลยทีเดียวจากในท้องที่ตำรวจภูทรภาคแปด
ในท้องที่ตำรวจภูทรภาคสามค่ะนะฮะทีนี้จับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้ว
ผู้ต้องหายอมรับสารภาพบอกว่าหลบหนีไปเรื่อยไม่มีจุดหมาย
พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา
เพื่อให้รอดพ้นจากการถูกจับกลุ่ม
และทุกครั้งที่สะดอกกุญแจหลบหนี
ไขกุญแจรถจักรยานยนต์เพื่อขโมย

ก็มีการแถลงผลการจับกลุ่มสองผัวเมียรายนี้นะคะ
พร้อมกับของกลางที่เป็นพระเครื่องที่ขโมยมานะคะ

แล้วก่อเหตุในหลายท้องที่ด้วย
อันนี้เรียกว่าต่างกรรมต่างวาระนะคะ
คุณทำผิดที่ไหนก็ต้องเอาโทษมาบวกรวมกันค่ะ

พบว่าประวัติของฝ่ายชายสามีเนี่ย
ปฏิกาเนี่ยเคยก่อเหตุ
ฆ่าแล้วชิงทรัพย์

ครั้งนั้นถูกจำคุกห้าปี

ใช้คำว่าตระเวนตระเวนขโมยลักทรัพย์

แล้วคุณจะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไรคะ